คุณดิวไงก็ดิวดิวก็คบกับแฟนเขาเซบาสเตียน

เพราะฝ่ายชายเปย์หนักพาไปเที่ยวท่องโลกตลอดเวลา
แล้วดิวเขาก็แชร์ข้อความบอกว่าโตแล้วเขาไม่โพสต์ด่ากันหรอก

เขาบอกแฟนก็มาคอมเมนต์กันเพียบเลย

ไม่มีใครพูดอะไรอยู่แล้ว ไม่คือคุณคุณไม่ต้องคุณไม่ถ้าคุณไม่พูด
ว่านุ้ยโทรมาคุณไม่ต้องรับเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร
ใหญ่งั้นนะ ยังไม่หิต ฮะ

นี่คุณให้ความเห็นหน่อย

ก็จริง นางก็พูดนางถูก
โตแล้วจะมาโพสต์ด่ากันทำไมอะ

เพราะว่าคนที่โพสต์ด่าก็คือยังไง

ฉันมีความสุขของฉันในในแบบของฉัน

โอ้ยอีบ้า

สุดแล้วแม่คนนี้บอกเลย ไปแล้วฮะ